ญี่ปุ่นเนี่ยอากาศหนาวนะแต่อบอุ่นนี่นะ
ใช่เพราะว่าแฟนนี่เดินทางไปเชียร์นะครับ
บัตร สองพันห้าร้อย ใบ สองพันเก้าร้อย ใบ

เดินทางไปเชียร์กันถึงแม้ว่าเราจะหมดลุ้นไปแล้ว

สวัสดีผู้ชมเป็นทางการนะครับ ครับ ทีมไทยนะครับ สวัสดีคุณวรปัตรด้วยนะครับครับ สวัสดี ค่ะ
ก็ลงซ้อมเมื่อวานเป็นครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวเรามีบรรยากาศภาพมาให้ดูกันนะครับในช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกลงมาเล็กน้อย ใช่ครับ นั่นน่ะสิก็เป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะครับในการเก็บตัวฝึกซ้อม อ๋อฝนตกด้วยใช่ไหม อากาศหนาวเหน็บด้วยเขาบอก
เพราะว่าการดูแลร่างกายในช่วงก่อนฝึกซ้อมแล้วก็หลังฝึกซ้อมเนี่ย
ต้องระวังในเรื่องของไข้หวัด

คือปรับตัวยังไม่ค่อยได้แต่พี่ซิโก้บอกนะครับว่า
อากาศความหนาวประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ

คือผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันก็ต้องระวังแหละตัวหลักอย่าให้เจ็บ

ใช่กำลังร้อนแล้วเจออากาศหนาวทันทีนะครับ
ก็บอกว่าให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการฝึกซ้อม

บอกนะครับแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยครับหนึ่งคะแนนหรือว่าถ้าสามแต้มได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีงามมากในการเจอกับญี่ปุ่นที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ในช่วงเย็นกำลังใจจากแฟนบอลเนี่ยถือว่าเพียงพอในการแข่งขันวันพรุ่งนี้แต่ว่านายกเดินทางไป
อย่างที่ผมบอกไงแม้ที่นั่นจะหนาวจะฝนแต่ว่าเราก็อบอุ่นด้วยกำลังใจนะนะ ไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่น
พาไปกินเนื้อย่างนะครับ นายกสมยศบอก ผมพูดมาตลอดนะครับ แล้วท่าน ท่านเดินตรวจงานแล้วนะ
นายกก็จะบอกประมาณอย่างนี้ ให้อิ่มกันก่อนท้องอิ่มจะได้ไปซ้อมต่อ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มีกำลังใจบอกว่านอกเหนือจากแฟนบอลแล้วเนี่ย
ตัวของนายกเองท่านก็บอกว่าท่านเดินทางไปเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายกับเกมก่อนเจอกับญี่ปุ่น
เพราะว่าคือเราตกรอบไปแล้วในนั้นความกดดันไม่ต้องมี อยากให้เล่นให้เต็มที่นะครับ
แล้วก็แสดงพลังให้เห็นว่าใครจะผ่านเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ว่าจะเล่นในบ้านนะครับ
แพ้เยอะแพ้น้อยเนี่ยแต่สุดท้ายกว่าจะได้คะแนนจากเราเนี่ยต้องสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
พี่ซิโก้เขาบอกว่าจะทำให้ญี่ปุ่นเล่นได้ยากที่สุด
เชียร์ทยอยเดินทางถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับก็คือกลุ่มสุพรรณบลัด
นะครับอย่างนาริมเนี่ยแกเคยเชียร์คนเดียวนะในการแข่งขันชิงแชมป์
นี่คนนี้ชิงแชมป์อาเซียนตีกรอนอยู่คนเดียวนะครับ

แล้วก็ตีคนเดียวไม่สนใจใครนะครับ
แล้วเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนสู้ให้เต็มที่

ก่อนจะลงเตะกับญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้นะครับ
เกมที่เจ็ดในกลุ่มบีของบอลโลกรอบคันเลือกรอบสิบสองทีม
นาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ
อีกหนึ่งชุดไปดูรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเมื่อวานนะครับ
ลงเล่นในศึกดูไบครับที่ประเทศสหรัฐอรับอิมิเรต

ก็เสียสองลูกง่ายไปหน่อยแต่เราสู้ได้นะครับ
ก่อนที่ธนาศิษริพลานั้นจะยิงให้กับไทย
นาทีเจ็ดสิบเจ็ดไล่มานะครับเป็นตัวสำรองนะครับ
เจ้าเต๋าจบเกมแพ้หนึ่งต่อสองไทยมีหกแต้ม
ยังเป็นที่หนึ่งก็นำจีนอยู่คะแนนหนึ่งนะครับ

เราเจอกับสิงคโปร์วันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตามเวลาไทยนะครับ

ก็หวังว่าจะสร้างผลงานให้ดีในรายการนี้
เรียกความมั่นใจก่อนจะกลับมาแข่งขัน
ทั้งรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกที่ไทยรัฐจะถ่ายเท่าสด